ใช่สิ มีอะไรที่นั่น
ไปเที่ยวกันดีกว่าเดี๋ยวปี้เนี่ยจะพาไป
เพราะปี้นี้เป็นคนที่มีแต่ให้ไม่เคยอั้นเลย
ปี้เนี่ยปี้เต็มที่กับทุกคน

ไม่จะอู้จะอี้จะอั้นอะไรทั้งนั้น

พาไปกินดีกว่า ไปกินอาหารสุดอร่อยที่นี่ที่พะเยาครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ไม่รู้เรื่องแล้วเจ้า
เขาบอกว่าเป็นเมนูขนมหาทานยากด้วยนะ
นี่กำลังกวนเลยฮะ

หมายถึงนี่กลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้ครับ
กลุ่มแม่บ้านบ้านมางตำบลหยวนอำเภอเชียงคำ

กำลังกวนเลยกำลังกวนกวนกวนกวน
ส่วนนี้ส่วนนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมพอจะนึกออกแล้วไหมมันคืออะไร
อะไร ข้าวแตนซี่ อารมณ์คล้ายๆข้าวพองอะแต่นี่คือข้าวแตนซี่

ใช่แล้วครับที่พยาวเขาเรียกว่าข้าวแตนซี่หรือว่าข้าวแตนลื้อ
ทำออกมาเพื่อออกมาจำหน่ายนี่แหละครับเขาบอกว่าผลิตที่เดียวนะ
ที่จังหวัดพยาวของเขามันจะเป็นสูตรลับเฉพาะของที่นี่นั่นเองฮะ
เขาบอกว่าสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้ว วิธีการทำนะฮะก็เริ่มจากการ
นึ่งข้าวเหนียวนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณสองคืนจากนั้นนะ
แล้วก็มาคลุกเคล้ากับส่วนผสมของน้ำอ้อยเกลือกะทิที่ผ่านการเคี่ยวจนเหนียว
เสร็จปั๊บเอามาอัดเป็นแท่งอย่างนี้
เป็นแผ่นใส่ในพิมพ์ ใส่ในพิมพ์นี้
แล้วก็อัดให้มันแน่นนะเสร็จแล้วก็มาฝานเป็นซี่ซี่

มันคือข้าวแตนซี่นั่นเอง

มันเหมือนเป็นข้าวพองข้าวข้าวแตน อะไรอย่างเงี้ย ถั่วตัดเลยนะ

แล้วเขาขายนะครับพอมาใส่ในถุงเนี่ย

แล้วก็กระจายไปตามร้านค้าต่าง
ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มได้เป็นอย่างดี

แล้วก็เป็นแหล่งผลิตหนึ่งเดียวเลยนะเจ้า
เขาว่ากันแบบนั้นแล้วก็เป็นขนมของชาว
ไทยลื้อที่นิยมกินกันอย่างแพร่หลายครับ

ใครอยากไปริมลองความอร่อยนะครับ

บ้านมางตำบลหยวนอำเภอเชียงคำ

เมนูอาหารหรือขนมได้เนี่ย

เอาวิธีการทำตั้งแต่โบร่ำโบราณมานะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้ความคลาสสิกค่ะ
สูตรเขาแล้วก็ได้ความที่มัน

ใช่แล้วก็ช่วยกันดู
ช่วยกันสืบสารวิธีการทำไว้ด้วยนะ

ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วก็ทำไม่เป็นด้วย
แต่ว่าเนี่ยชาวบ้านเขามารวมกลุ่มกัน

ออกสู่ชุมชนด้วย ค่ะเนี่ย

โอ้โหใส่เป็นชุดพื้นเมืองแบบ

มากเลย สุดยอดจริง ค่ะ

อยากให้เรานั้นใส่ชุดพื้นบ้าน
ของจังหวัดต่างภาคต่าง

โอ้ ชุดนี้ก็สวยเดี๋ยวไปขอยืมก่อน

คุณชนะชอบลื้อไหม เออปี้

บอกว่าไม่เคยอั้นเลย
ปี้จะอู้จะอั้นจะได้เจ้า